ส่วนเหตุการณ์นี้ที่กาลสินค่ะเป็นเหตุมีคนเสียชีวิตเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็เป็นตำรวจอีกแล้วค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนสองหลังติดกันนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นถึงรองผู้กำกับการสอบสวนสพเขาวงค่ะ
ในรถตรงที่นั่งคนขับมีร่างของพันธ์ตำรวจโทเกษมรัฐวันทองอายุห้าสิบสามปี
รองผู้กำกับการสอบสวนสภเขาวงกาฬสินธุ์ช่วยราชการสภดงครั่งใหญ่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านขวาทะลุด้านซ้ายเลือดไหลนองตามร่างกายหมดสติไม่รู้สึกตัวค่ะ
มีอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมตกอยู่ด้านขวาของผู้บาดเจ็บด้วยพบปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอกนะคะ
นางสาวกมลลักษณ์วันทองพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุน้องชายเนี่ยเดินออกจากบ้านไปขึ้นรถที่จอดอยู่ก็คิดว่าน้องจะไปทำงานตามปกติ
แต่อยู่อยู่ได้ยินเสียงดังปั้ง เสียงเหมือนคนยิงปืนนะคะ
ตกใจก็เลยรีบเดินออกมาดูก็ปรากฏว่าเห็นน้องชายนอนพิงเบาะที่นั่งคนขับ
แล้วก็มีเลือดไหลลงมาอาบแก้มแล้วก็ตัวจะเปิดประตูรถก็ไม่ได้เพราะว่ารถล็อกจากข้างในค่ะ
โดยปกติแล้วน้องชายเป็นคนรักครอบครัวร่าเริงชอบเล่นกีฬาแล้วก็เป็นคนมีเพื่อนเยอะมาก
เพราะเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นมิตรกับทุกคน แล้วก่อนหน้านี้น้องชายไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังเลยค่ะ
พันตำรวจโทสุจิตศรีสิริ รองผู้กำกับการสอบสวนสภเมืองร้อยเอ็ดบอกว่า
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะ พบยังไม่พบเหตุจูงใจ เพราะผู้ตายเองไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงิน และไม่ได้มีความขัดแย้งในครอบครัวด้วย
ก็อย่างที่พี่สาวบอกอะค่ะเป็นคนรักสนุกรื่นเริงแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งดีมาโดยตลอด
ก่อนออกจากบ้านไปทำงานก็ดูปกติดีขับออกไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ขับวนกลับมาจอดล็อกแล้วก็ยิงตัวตายค่ะ
สำหรับสาเหตุเนี่ยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไปพูดคุยกับใครในช่วงเดินทางไปทำงานแล้วเป็นเรื่องที่ปลงไม่ตกหรืออะไรหรือเปล่า
ก็เลยเหมือนตัดสินใจชั่ววูบนะตอนนั้นนะคะคิดสั้นแล้วก็ยิงตัวตายเลย
เดี๋ยววันนี้จะมีการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของผู้ตายด้วยนะคะว่ามีการพูดคุยกับใครบ้างและคุยกับใครเป็นคนสุดท้าย
แล้วก็จะตรวจสอบหาข้อเท็จจริงถึงสาเหตุการฆ่าตัวตายครั้งนี้ค่ะ